คุณผู้ชมคะก็ต้องตามเรื่องนี้ต่อเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว่าที่เจ้าสาวดูสิหอบหลักฐานต่าง
ไปแจ้งความนักฟุตบอลสโมสร

เอ๊ะทำไมจัดงานแต่ง
แล้วจู่ยี่สิบหกกุมภาคือวันแต่งงานใช่ไหม

เอ้าคุยกันไว้นะจะเอาสินสอดมาให้แปดแสน
เอาทองคำหกบาทสุดท้ายไม่มา
แล้วฝ่ายหญิงคุณเขาเตรียมงานไปหมดแล้ว
แบ็คดงแบ็คดอปโต๊ะจีนอะไรมาหมดแล้ว
นี่ค่ะทั้งครอบครัวฝ่ายหญิงนี่ต้องบุกไปที่โรงพักเลย

ฝ่ายผู้เสียหายอายุยี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอละหารทรายอยู่ที่บุรีรำค่ะ
เอารูปภาพเอาคลิปวีดีโอ
เอาทองปลอมเอาทองปลอมไปให้ตำรวจดูด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอ้าวทองปลอมนี้มันมาได้ยังไงนะคะ
ให้ตำรวจที่สพลหารทรายเนี่ยดำเนินคดีหน่อย
ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอเราเรียกแบบนี้ละกัน
เป็นนักฟุตบอลสโมสรชื่อดังที่สุรินทร์ค่ะ ครับ
คบหากับฝ่ายผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยนะคะได้สักประมาณปีหนึ่งแล้ว
แล้วเห็นไหมคุณดอมที่ตำรวจดูอยู่น่ะเออ
สร้อยปลอมเส้นนี้สร้อยทองปลอมหนักสามบาท
ทำไมถึงมาอยู่ที่เธอแล้วสร้อยจริงอยู่ที่ไหนยังไง
เดี๋ยวเล่าค่ะแต่ว่าเธอบอกนะว่าแฟนนุ่มของเธอ
สร้างเรื่องมาหลอกลวงหลายรอบแล้วหลายครั้งด้วย
หลอกว่าน้องสาวของฝ่ายชายนะกับคุณแม่ของฝ่ายชาย

จะให้ครอบครัวฝ่ายหญิงโอนตังไปช่วยทำบุญงานศพไง
รวมแล้วเธอก็โอนไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
แล้วเอารูปมาให้ดูด้วยนะว่าเนี่ยรูปในงานศพของแม่กับน้องสาว

ถูกต้องแม่ไม่ได้ตายจากโควิด
น้องสาวไม่ได้ตายจากโควิดค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีอีกค่ะ
วีรกรรมของผู้ชายคนนี้คือเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เอาสร้อยสร้อยคอเนี่ยสามบาทมาให้กับฝ่ายหญิงเธออันนี้เป็นหลักประกันนะเดี๋ยวพี่จะแต่งงาน
ด้วยเดี๋ยวเราไปหาเลิกวันแต่งงานกันนะ ได้เลิกมายี่สิบหกกุมภาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยเลยเกี่ยวกับสินสอด
สินสอดเนี่ยเดี๋ยวจะได้สมฐานะนะ
ให้แปดแสนทองเนี่ยก็ต้องจัดให้หกบาท
ตัวฝ่ายหญิงคุยกันกับพ่อแม่
โอเคตกลงตามนี้ว่าที่ลูกเขย
จะมาสู่ขอจะมาแต่งงานกับลูกสาว
ฝ่ายบ้านผู้หญิงเนี่ยนะเตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยหมดเลยคุณ
หมดตังค์ไปนี่น้ำเนิ้มแพ็คเนี่ย

แล้วดูสิทั้งเครื่องดื่มเอาน้ำอัดลม
อาหงอาหารสั่งเขาไว้หมดแล้วค่ะ
แล้วปรากฏว่าจ่ายตังค์ไปทั้งหมดเนี่ยสามแสนนะ
ทีนี้พอมาถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาฝั่งเจ้าบ่าวจู่ๆก็โทรมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่สะพ้ายอะหอบ เงินสดหอบเงินสดที่จะเป็นสินสอดกับทองคำที่เตรียมไว้เนี่ย
หนีไปแล้วนะแล้วแถมไปปล่อยพ่อทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันอีก
พอมาบอกแบบนี้ในวันแต่งงานเธอบอกว่าไม่ใช่ละหลอกแน่
เพราะว่ามานั่งประติดประต่อเรื่องราวดูนะสร้อยทองเส้นนี้ฝ่ายชายให้เอาไว้ก่อนจะแต่งงานสามวัน
แล้วปรากฏว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเอาทองนี้นะไปให้ที่ร้านทอง
ที่ร้านทองบอกว่าอ๋ออันนี้ทองปลอมจ้ะพอรู้แบบนี้ก็กลับมาถามฝ่ายชายเหมือนกันนะว่า
พี่ทำไมพี่เอาทองปลอมมาให้หนูละสามบาทเนี่ยไหนบอกว่าจะมาเป็นสินสอดทองมั่นไง
ทองจริงพี่เตรียมเอาไว้แล้วจ้ะแต่ว่าพี่ชายพี่เขาเอาทองจริงไปจำนำอยู่
เนี่ยเดี๋ยวถึงวันงานพี่ไปถ่ายมาให้นะ ตอนนั้นนะนะฝ่ายผู้หญิงก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจริงเปล่าวะ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมารู้แบบกระจ่างในวันแต่งงานเลยค่ะแล้วตอนนี้ครอบครัวฝ่ายหญิงบอกว่า
อายนะทำไมถึงมาทำแบบนี้เสียหน้าเสียตังค์ด้วยค่ะ
เช็คร้านทองเขาบอกว่าเป็นทองชุบ ใช่ค่ะตรงนี้เริ่มร่วงแล้วพออีกห้าโมง
ถึงห้าโมงเย็นนะคะโทรตามพ่อบอกว่าเนี่ยพี่สะพ้ายชิ่งชิ่งเงินสินสอดหนีไปแล้วนะ
ว่าทิ้งพ่อไว้ที่ ปั๊มน้ำมันนะคะแต่หนูไม่ทราบว่าปั๊มน้ำมันไหน
หนูก็ถามว่าปั๊มน้ำมันที่ไหนทำไมทิ้งพ่อรีบไปรีบไปตามพ่อเลย
เขาก็เขาก็บอกว่าไม่มีรถแล้วจะไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นหนูก็เริ่ม ห้าสิบห้าสิบแล้วค่ะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างคือที่ผ่านมาเราเชื่อเขามาตลอดอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยคิดว่า หนูสงสัยจนหนูก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะงานมันเริ่มไปแล้วค่ะ
รู้สึกอายอายทุกคนเลยค่ะหนูว่าไม่กล้าออกจากบ้านตั้งแต่วันตั้งแต่หนูกลับมาจากสุรินทร์แล้วมาที่บ้านเลยค่ะ
หนูรู้สึกผิดหนูทำทุกคนเสียใจทำแม่ร้องไห้ทำพ่อร้องไห้ ที่มันมีตัวเลขเนี้ย นี่ไงไป
แล้วแล้วก็ปรึกษากับตำรวจแบบตรงเลยนะคุณตำรวจแบบนี้เขาหลอกลวงหรือเปล่าอะ
เราจะแจ้งความเราจะดำเนินคดีกับเขาได้ยังไงบ้างนะคะ
ตำรวจบอกว่าอ๋อเรื่องนี้จริงมันเป็นการผิดสัญญามันไม่ได้เข้าข่ายหลอกลวงนะ
แต่ตำรวจเนี่ยยังให้ทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายหญิงลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะ
แล้วตำรวจก็ให้คำแนะนำด้วยว่าอย่างนี้ฝ่ายหญิงต้องไปฟ้องร้องทางแพ่งนะ
แล้ววันนี้ครับทีมข่าวเราติดต่อไปยังว่าที่เจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ส่งคลิปกับรูปถ่ายครั้งที่ไปลองชุดแต่งงานให้ดูด้วยนะ
ค่ะเนี่ย โอ้ย เนี่ยคลิปเนี้ย เนี่ยลองเน็กไท ลองชุดสูทดู
แล้วก็บอกว่ากำลังนำชุดเจ้าสาวที่เช่ามาราคา สองพันห้าร้อย บาทจากร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
ไปคืนให้กับทางร้าน ส่วนโต๊ะจีนและของบางส่วนก็ทยอยคืนไปแล้ว
ค่ะ แต่ไอ้ค่าเช่านี่สิที่ไปเช่าอะยังต้องจ่ายอยู่ครับ อื
พวกเครื่องดื่มและของอีกหลายอย่างที่ซื้อมาแล้วมันคืนไม่ได้
อ้าว เออทางครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ แล้วว่าที่เจ้าสาวคนนี้ก็บอกด้วยว่าหลังจากไปแจ้งความ ฝ่ายชาย
เนี่ยส่งข้อความมาหานะ บอกว่าไงบอกว่าไง
บอกว่าค่าเสียหายทั้งหมดทุกบาทเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้
ที่สำคัญยังสารภาพด้วยว่า เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่
เออเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ครอบครัวรับมาเลี้ยงเป็นลูกเท่านั้น

ซึ่งฝั่งหญิงเนี่ยว่าที่เจ้าสาวเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเรื่องฐานะ
หรือจะมีพ่อมีแม่หรือเปล่าไม่ได้สำคัญเลย
จริงคือคนเรามันจะคบกันคือรักกันแค่นั้นก็พอ
บอกว่าแค่อยากให้รักกันแบบจริงใจที่มันรับไม่ได้ก็คือมันหลอกนี่แหละ
หลอกทำให้ครอบครัวเธอเดือดร้อนแล้วก็อับอายด้วยคงไม่สามารถจะกลับไปรักกันเหมือนเดิมได้
ถ้าหากฝั่งผู้ชายยังมีสำนึกอยู่ก็มารับผิดชอบด้วยครับ
แต่ทีนี้คุณ เมื่อ กี้ที่คุณบอกว่า พอมี การ ส่ง ข้อความของฝ่ายชาย มาใช่ไหมคือ เขาแบบเขาผลักวันมาหลายมาบ่อย ครั้งมากเลยทั้งสอง บ้าน เลย

ไอ้ตรงเนี้ยฝ่ายชายเองเขาก็ไม่ได้รับไม่ได้รับปากไงว่าจะเคลียร์ให้กับฝ่ายหญิงเมื่อไหร่ แล้วล่า

เนี่ยนักข่าวของเราได้ข้อมูลมาด้วยนะคุณผู้ชม บอกว่าทางในเอ็มฝ่ายชายเนี่ยนะ
ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้ฝ่ายหญิงเขาก็เดือดร้อน
หันมาคุยกันดีว่าติดขัดอะไรเดือดร้อนอะไรจะได้
หาแนวทางในการแก้ไขได้ได้นะคะ ครับ